เป็นผลไม้ที่ยังไงยังไงก็ต้องกินหน้าร้อนครับ

ส่วนพ่อค้าที่ขายทุเรียนบอกว่าร้อนเหลือเกิน

เขาบอกว่าพ่อค้าเนี่ยนะไม่กวักมือไม่กระดิกนิ้ว
แต่จะกระดิกอะไรลองดูค่ะ
โอ้โห โอ้โห พ่อค้าบอกอากาศมันร้อนผมร้อน

โอ้โหแต่ถ้าคุณจะให้ผมไปสู้นะ

เดี๋ยวผมขอไปฟิตเน็ตอีกสักห้าปีก่อน

นี่ดูสิเรียกลูกค้าแบบนี้
โอ้โหคุณสุดสกุลมันทำยากไหมอะไอ้อย่างเงี้ย ครับ

ขายทุเรียนทำไม่ยาก ขายทุเรียนแบบลีลาแบบนี้
ใครก็ขายได้แต่ไอ้กระดกนมเนี่ย

อันดับแรกใช่ค่ะต้องมีแพ็คก่อนนะคะ

เผื่ออยากจะลางานไปซื้อหน่อย
อยู่ตรงริมถนนใกล้สี่แยกเหมืองง่า
อยู่ที่ถนนเจริญราษฎร์ค่ะที่อำเภอเมืองลำพูนนะคะ ครับ
คนที่ผ่านไปแถวนั้นนี่อื้อหือ
รถจะชนเอานะมองทางข้างหน้าด้วยเด้อ

ใช่ค่ะนี่แหละก็มาขอชิมหมอนทอง
หมอนทองกับพ่อค้ากล้ามโต
เออเห็นแบบนี้เนี่ยบางทีนะ
เขาก็แบบเหมือนกับพอลูกค้ามาถึงแล้วใช่ไหม

ให้กับลูกค้าสาวได้ดูลูกค้าสาวเขินจ้า

คุณสุรางจักรคำเจ้าของร้านเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
สองหนุ่มนี้ ที่ เอามา เนี่ยเป็นสองหนุ่มนักกล้ามถนนเจริญ ราษฎร์ครับเชียงใหม่ลำพูนครับสี่แยกใหม่มาครับ
ให้มาถอดเสื้อโชว์กล้ามเรียกลูกค้าหน่อย

ใช่ค่ะขายอยู่ที่ลำพูนทุเรียนมาจากไหนจ๊ะ

เป็นล็อตแรกของต้นฤดูแล้วเป็นเกรดพรีเมียมด้วยคุณ
โอ้โหแน่นเลยกล้ามหรือเนื้อทุเรียนก็ไม่รู้นะคะ
รสชาติหอมหวานแน่นอนค่ะโลนึงเนี่ยเขาขายโลละร้อยแปดสิบ
ฟังหน่อยไหมอะ ขอฟังหนุ่มนักกล้ามหน่อยค่ะ
เก่าของ ถนนเจริญราษฎร์ครับ
เชียงใหม่ลำพูนครับสี่แยกเมืองง่าครับร้านจะอยู่ทางขวามือทางหน้าไปทางเชียงใหม่ครับ
นี่หนุ่มเนื้อแน่นยืนยันว่าทุเรียนที่ผมขายแน่นเหมือนกันฮะ
มาแบบนี้นี่ ดิฉันนึกออกแล้วดิฉันจะส่งใครสู้ ครับส่งใคร
โปรดิวเซอร์รู้ก่อนร้อนหนาว ทำไมฮะ
ก็เขาเคยถ่ายคลิปของโต๊ะข่าวเที่ยงของเราเนี่ย
คุณผู้ชมไปย้อนดูได้ เออ ครับ

อะร้อนหน้าดูพอมา ขายแบบนี้ถอดเสื้อแบบนี้ลูกค้าเข้าเลย ค่ะ
แล้วดูที่ข่าวเที่ยงไทยรัฐ โอ้คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเขากองเซ็นเซอร์เขาอย่างนี้กากบาทไว้นะฮะ